กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูความคืบหน้าที่คนร้ายก่อเหตุยิง
ตำรวจจากกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปศเสียชีวิต
ที่บริเวณสี่แยกปฐมพรจังหวัดชุมพรนะคะ
เหตุการณ์นี้จริงเกิด สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้แล้ว
แล้วก็คนร้ายก็สารภาพว่าที่ก่อเหตุยิงเกิดจากการกระทบกระทั่งบนท้องถนน
แต่ตำรวจเอาล่ะบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อซะร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าจริงแล้วคนที่เสียชีวิตคือเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติด
แล้วก็ผู้ก่อเหตุก็คือนายคนนี้ที่มีแมสปิดหน้าเนี่ยนะคะ
ก็เคยมีประวัติไปผัวพันเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยอืม

ล่าสุดค่ะพลตำรวจโทสรศักดิ์เย็นเปรมผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดนะคะ
พร้อมด้วยชุดจับกลุ่มควบคุมตัวนายคนนี้ที่มีแมสปิดหน้าเมื่อสักครู่
ก็คือนายกิติพงศ์พิทักษุกหรือว่านายรักนายรักอายุสามสิบห้าปี
เป็นชาวปากน้ำจังหวัดชุมพรควบคุมตัวได้พร้อมกับอาวุธปืนลูกซอง

มาสอบปากคำที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพร
หลังจากที่นายกิติพงศ์ไปร่วมกับนายมีศักดิ์สุภาธนกิจหรือว่านายตั้ม
ใช้อาวุธปืนยิงสิบตำรวจโทพยังศักดิ์ไหมดี
เป็นตำรวจจากกองบัญชาการปราบรามยาเสพติด
ด่านท่าแซะจังหวัดชุมพรจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกปฐมพรถนนเพชรเกษม
ตำบลวังไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
เกิดขึ้นคือ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
นายกิติพงศ์หรือนายรักผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่า
คืนวันเกิดเหตุนายมีศักดิ์หรือว่านายตั้ม
ซึ่งเป็นเพื่อนรักกันนี่แหละโทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือบอกว่าตัวเองเนี่ยโดนรถเก๋งเนี่ยขับปาดหน้าแล้วก็ขับปาดกันไปปาด
กันมาตั้งแต่รอยต่อจังหวัดชุมพรจนกระทั่งไป
ใกล้กับจังหวัดสุราชธานี
ขับรถปาดกันไปปาดกันมาซึ่งเป็นรถของผู้ตาย
ผู้ตายก็คือเป็นตำรวจเนี่ยนะคะ
ก็คือสิบตำรวจโทพยังศักดิ์เนี่ย
หลังจากนั้นนาย
นายมีศักดิ์โทรไปขอความช่วยเหลือจากนายกิติพงศ

นายกิติพงศ์ก็เลยชวนเพื่อนสองคน
ก็คือนายปอกับนายเอ็มนั่งรถไปด้วย

หลังจากนั้นพอขับรถไปได้สักพักค่ะ

ก็คือนายมีศักดิ์ขับรถกระบะมา
กับรถคู่ของคู่กรณีรถเก๋งของตำรวจ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุนายตั้ม
ได้ขับรถแซงขึ้นไปจอดขวางด้านหน้าคู่กรณี
โดยมีรถของผู้ก่อเหตุจอดปิดท้าย
จากนั้นนายตั้มก็ลงไปจากรถไปเคาะกระจกฝั่งคนขับนะ

แล้วก็วิ่งกลับมาบอกว่าในรถดังกล่าวมีอาวุธปืน
ไม่นานค่ะคนที่นั่งฝั่งข้างคนขับ
ถือปืนลงมานะฮะลงมาจากรถตำรวจ
ก็คือรถเก๋งเนี่ย คว้าปืนตัวเองก็เลยคว้าปืนลูกซองพกสั้นเนี่ยในกระเป๋าสะพาย
ยิงสวนออกไปจนกระทั่งตำรวจปราบรามยาเสพติดเสียชีวิต
ซึ่งหลังจากที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วเนี่ยนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ปักใจเชื่อ
แล้วก็ไม่ตัดประเด็นเรื่องยาเสพติดทิ้ง
เพราะว่าผู้เสียชีวิตก็เป็นตำรวจปรับรามยาเสพติด

เคยมีประวัติเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
ส่วนนายปอกับนายเอ็มซึ่งเป็นเพื่อนของนายกิติพงศ์ผู้ก่อเหตุ
จากการสอบสวนบอกว่าไม่พบว่ารู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ตำรวจก็เลยปล่อยตัวไป
แต่ว่าล่าสุดตำรวจได้แจ้งข้อหากับนายกิติพงศ์ก็คือ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไว้แล้วด้วยค่ะ